ทำไมถึงพูดว่านับถอยหลังเรื่องของการชิงทอง ครับ

เดี๋ยวก่อนถอยหลังเนี่ยรอการจับ

อยหลังเตรียมเข้าตารางได้เลยเตรียมได้เลย
เดี๋ยวตำรวจต้องมีออกมาแถลงแน่นอนค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นผู้ชายคนนี้เข้ามาแบบไม่ได้มีอาวุธอะไรเลยนะ
เข้าไปในร้านทองปั๊บแล้วมีการทำทีคุยโทรศัพท์
พอคุยโทรศัพท์อย่างเดียวไม่พอมีการยื่นไลน์ให้ด้วย
นี่เอาไลน์แบบนี้เอาไลน์แบบนี้ส่งให้พนักงานดู
แล้วจังหวะที่พนักงานเอาไลน์มาให้เลือก
แล้วพนักงานหันหลังไปเก็บสร้อย สามบาทสองเส้น
คว้าแล้ววิ่งค่ะคุณผู้ชม

อันนี้กำลังคุยกับพนักงานอยู่เห็นสองเส้นโตนี่ไหม
ไปแล้วรวบแล้วออกไปเลยค่ะ

ใช่เพราะอะไรเหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชม
คือเกิดขึ้นที่ห้างทองเยาวราชมังกรคู่ค่ะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
เห็นสองเส้นโตที่วางอยู่ในถาดแดงนั่นไหม
อันนั้นเส้นละสามบาทค่ะคุณผู้ชม
แล้วจังหวะที่พนักงานเขาหันหลังกลับไปคือ

ทีนี้เขาก็หันหลังกลับไปเก็บเส้นสองบาท

ตำรวจสพเมืองสมุทรสาครแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยไปตรวจสอบ

สร้อยสร้อยคอแบบผู้หญิงสองบาท

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขอดูสร้อยผู้หญิงที่แบบที่มีจี้หน่อยละกัน

เขาบอกเขาอยากได้ลายเต็นต์ลายเต็นต์แข็งแรงกว่า

พนักงานบอกว่าอ๋อที่ร้านมีแค่นี้ค่ะ

ก็พนักงานหยิบมาให้ดูสามเส้น

เส้นละสามบาทของผู้ชายนะเอามาสองเส้น

จังหวะนี้ที่หันหลังไปเก็บเส้นของผู้หญิงสองบาท

ลูกค้าร้านทองที่อยู่ในร้านเนี่ยนะ

จังหวะนั้นมันแป๊บเดียวเท่านั้น
แล้วคนร้ายก็เข้ามาคนเดียวด้วยเหมือนกับ

แล้วก็ทำเหมือนกับคุยโทรศัพท์กับปลายสายอยู่เลย

หรือว่าทำทีเหมือนกับคุยโทรศัพท์เฉย
สรุปคุณผู้ชมเป็นร้านทองที่แบบแยกมานะ

ทีนี้ตำรวจไปไล่ดูกล้องวงจรปิดค่ะ
แล้วก็แน่นอนต้องไปตรวจลายนิ้วมือแฝง

ตอนนี้ค่ะเขาจะต้องไปไล่ดูตามเส้นทางต่าง
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนร้ายพอก่อเหตุเสร็จปั๊บ
ออกไปไปขับรถหนีไปเอง
หรือมีอีกคนนึงที่รออยู่

เดี๋ยวตำรวจเอารูปของคนร้ายไปตรวจสอบแล้ว

เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดคือเราก็เห็น
ใส่เสื้อสีเหลืองแขนสั้นใส่แมสดำ
อายุน่าจะสักประมาณสักสามสิบกว่าปีเนี่ย

เขามีถงบริเวณด้านหน้าก็เลยคล้ายเหมือนห้าง
มันเป็นพื้นที่พื้นที่ข้างหน้าห้าง

ใช่ก็เดินไปมาอยู่ค่ะ

หกโมงเย็นแล้วมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ

เดี๋ยวข่าวเย็นไทยรัฐอัปเดตได้ฟังจับได้แล้ว
ไม่มีใครรอดสักรายนะ เออนะคะ